นาฬิกาหนึ่งนาทีคุณผู้ชมอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐแล้วเราจะไปกันที่พิสุนโลกครับ
คลั่งคราวนี้ทำร้ายผู้หญิงต่อยเขายังไงไม่รู้ต่อยซะยับเลย
หูนี่แหว่ง หูผู้หญิงแหว่งไปเลยคุณ ผู้ชมฮะดูสิครับ อืม ค่ะ
ในตะบนบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนโลกฝ่ายชายเนี่ยเสพยาแล้วก็สูบกัญชาไปด้วย
แล้วต่อยฝ่ายหญิงครับหูฉีกเลย นางส้มนะครับนางสาวส้มนามสมมุติครับขออภัย
อายุยี่สิบห้าปีเล่าบอกว่าเธอน่ะเป็นคนชอบดื่มอยู่แล้วนะครับมักจะชวนเพื่อนมาดื่มด้วยกันเป็นประจำ
แต่สังเกตเห็นผิดปกติแล้วเหมือนคนหลอนยาตั้งแต่แรกแล้ว
คืออารมณ์โมโหฉุนเฉียวแล้วทำร้ายร่างกายเธอทั้งต่อยหน้า
ทุบตามร่างกายบีบคอเธอบอกเธอเกือบตายนะ
ซ้ำร้ายนะลากขึ้นเตียงเอามืออุดจมูกอุดปากเหมือนจะฆ่าซะให้ตายด้วย
แล้วเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรอะคือเขาบอกเขาโมโหที่เธอเนี่ย
คือนางสาวส้มเนี่ยไปพูดถึงแฟนเก่าของผู้ชายเธอก็งงว่า
ทำไมพูดไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะตอนนั้นรู้สึกกลัวมาก
ออกไปซื้อเบียร์ข้างนอกมาดื่มกันอีกถูกต่อยซ้ำอีกนะครับ

แล้วก็อาศัยจังหวะที่กลับเข้าห้องพักเนี่ย
คว้าโทรศัพท์ได้วิ่งออกไปที่ระเบียง
โทรหาเพื่อนครับแล้วขอความช่วยเหลือรอดมาได้นี่แหละ
ก็ไม่คาดคิดนะคนโปรไฟล์ดีนะฮะ
พูดจาดีจะมีนิสัยแบบนี้เธอบอกนะ
อยากจะฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิง
อย่าเชื่อใจใครง่ายนะลองฟังเสียงเธอฮะ
อันนี้มันไม่ใช่เรียกว่าทำร้ายร่างกายค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาอุดจมูกหนูนะคะ

แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนหรือญาติญาติหนูมาไม่ทัน

มันไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายอะพี่

ขอไปฮะนางสาวส้มเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพิสุนโลก
โดยมีการสอบปากคำแล้วก็ตรวจร่างกายเธอ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในคดีที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับ
ระบุว่าพบบาดแผลที่หน้าผากด้านขวา
แก้มซ้ายลำคอด้านขวาแล้วก็มีบาดแผลฉีกขาดที่ใบหูข้างซ้ายครับ
ส่วนยูทูบเบอร์เป็นยังไงถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ข้อหาทำร้ายร่างกายแต่เจ้าตัวยังอยู่ในอาการเมาฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ก็ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกไปสู้คดีแล้วฮะ